พาคุณผู้ชมไปดูที่นครปฐมวัยรุ่นนะคะอายุ สิบห้า เอง ปรากฏว่าขับรถไปตกคูน้ำแต่โชคดีนะไม่ได้เป็นอะไรมากแค่ได้รับบาดเจ็บนะคะนี่เลยดูสภาพสิคะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยใช้ครับ
ลา ยี่สิบ กว่านาทีนะคะ ช่วยเหลือนายนันทวุฒิส่งเมืองอายุ สิบห้า ปี ขับรถประสบอุบัติเหตุถูกอัดก๊อปปี้คาซากรถที่ตกคูน้ำริมถนนบ้านวังน้ำเขียว

นครปฐมค่ะก็ต้องช่วยกันเพื่อที่จะเอาเอาตัวออกมา
แล้วก็ส่งโรงพยาบาลกำแพงแสนนะคะ
ทีนี้จากการสอบถามคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ย
ก็ทราบว่ารถคันนี้ขับมาจากตำบลวังน้ำเขียว
่งหน้าไปทางตลาดกำแพงแสน

จนคนขับได้รับบาดเจ็บนะคะ

ทีนี้มาดูที่เพชรบูรณ์กันบ้างค่ะคุณผู้ชม

เห็นไหมเจ้าหน้าที่เขาต้องรีบเร่งเข้ามาช่วยเหลือเนี่ย
เป็นสภาพรถกระบะที่หงาย

คนขับแล้วก็ผู้ที่นั่งมาด้วยกันทั้งหมดสองคนเนี่ยนะคะไม่ได้รับบาดเจ็บ
ส่วนรถเก่งคู่กรณีมีคนบาดเจ็บรวมสามคน
อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นที่ถนนทางหลวงหมายเลข ยี่สิบเอ็ด สายสระบุรีหล่มสัก

อยู่ที่พื้นที่หมู่หกตำบลยางงามอำเภอหนองไผ่นะคะ
จากการสอบถามเนี่ยคนขับคือนายสุรเกียรติ
เขาก็ขับกระบะมาจากกรุงเทพค่ะจะเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดเลย
แล้วในช่องเดินรถเลนขวาเขาอยู่ตรงนั้นไง
ซึ่งนางสาวสุชาดาเป็นคนขับแล่นออกมาจากปั๊ม
จะเดินทางไปเขาค้อแล้วก็เลี้ยวเลนขวา

ก็เลยทำให้นายสุรเกียรติที่ขับรถกระบะนี่นะ
เบรกไม่ทันแล้วก็เลยชนท้ายอย่างจัง
ตัวรถก็ฟาดไปใส่เสาไฟส่องสว่างทำให้เสาไฟหักหนึ่งต้น
แล้วรถกระบะก็พลิกจนหงายล้อชี้ฟ้าแบบนี้ค่ะอยู่กลางถนน
ส่วนรถเก๋งก็เสียหลักไปพุ่งชนกับต้นไม้ข้างทาง
ก็เลยทำให้คนที่อยู่ในรถเก๋งได้รับบาดเจ็บสามคน
แต่เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีคนเสียชีวิตนะคะ
แต่เหตุการณ์ที่ผมจะเล่าให้ฟังมีคนเสียชีวิตหนึ่งคน
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งราย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
เมื่อรถจักรยานยนต์สองคันประสานงากันอย่างจังกลางถนน
มีภาพจากกล้องวงจรปิดให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพนี่แหละครับ

สามารถบันทึกภาพวินาทีขณะเกิดอุบัติเหตุ
รถจักรยานยนต์ชนประสานงากันที่ถนนสุขาพิบาลแปด
บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อทางเข้าคอนโดบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองราย

เนื่องจากมีกระโหลกศีรษะบร้าวเลือดไหลในช่องท้อง

ทราบชื่อก็คือนายโสพลวิทย์โลตุฤทธิ์นะครับอายุ ยี่สิบ ปี

ที่มีนายปัญญาโฮมพิรมอายุ สามสิบแปด ปีเป็นผู้ขับขี่มา
ซึ่งนายปัญญาก็ได้รับบาดเจ็บที่บริเวณใบหน้าหน้าอก
แล้วก็อยู่ในอาการมึนเมาสุรานะครับ
มาทราบว่านายโสพลวิทย์เสียชีวิตที่โรงพยาบาลแหลมชะบัง
เนื่องจากมีบาดแผลชะกันหลายจุด
จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดซึ่งอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุนะครับ
เจ้าหน้าที่พบว่านายโสพลวิทย์ผู้เสียชีวิต
ขี่รถจักรยานยนต์มาจากทางแยกปากร่วม
แล้วก็เลี้ยวพุ่งเข้ามาในเลนของนายปัญญา
ขี่รถจักรยานยนต์มุ่งหน้ามาจากทางถนนสุขาพิบาลแปด
แล้วสองคันชนประสานงากันอย่างแรง
จนมีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตดังกล่าวนะครับ
ซึ่งทางตำรวจได้บันทึกภาพไว้ในที่เกิดเหตุ
แล้วก็ภาพจากกล้องวงจรปิดนั้นเก็บไว้เป็นหลักฐานต่อไปครับ